ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวสุดประทับใจนะฮะ
มีลูกสาวของอาจารย์หมอท่านหนึ่งที่เสียชีวิตออกมาโพสต์
เพราะว่าอาจารย์หมอคนนี้เคยร่วมงานในโครงการเก้าคนละ

แต่คุณตูนนั้นเขาบอกว่าเห็นความดีซึ่งกันและกันนะฮะ
พออาจารย์หมอเสียชีวิตคุณตูนก็ไปร่วมงานศพในครั้งนี้ครับ
เรื่องราวดีนั้นถูกแชร์กันอย่างแพร่หลายนะครับในโลกโซเชียล
มีการเขียนหลังจากที่คุณตูนบอดี้แลมนั้นไปร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรม
ของศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์ประเสริฐทองเจริญครับ
ราชบัณฑิตสาขาแพทยศาสตร์และที่ปรึกษาของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
แบบที่ครอบครัวของอาจารย์หมอประเสริฐนั้นไม่คาดคิดมาก่อน
ลูกสาวต้องออกมาเขียนเรื่องราวแบบนี้ครับ

แล้วก็มีแขกคนสำคัญท่านหนึ่งของคุณพ่อมากราบคุณพ่อ
แขกที่ว่าคือพี่ตูนบอดี้แลม
หลายคนคงงว่าคุณพ่อกับพี่ตูนไปรู้จักสนิทกันชิดเชื้อกันได้อย่างไร
พี่ตูนถึงต้องเคลียร์คิวทุกอย่างเพื่อมากราบคุณพ่อให้ได้
เรื่องมีอยู่ว่าตอนที่คุณตูนวิ่งทั่วประเทศระดมเงินเพื่อให้กับโรงพยาบาลต่าง
คุณพ่อเปิดทีวีติดตามอยู่ตลอด
ท่านชื่นชมความมุ่งมั่นของพี่ตูน
ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสาธารณสุขของไทย
จากการติดตามกลายเป็นความชื่นชมและให้กำลังใจ
คุณพ่อเปลยว่าอยากจะไปดักมอบเงินบริจาคให้กับพี่ตูนบ้าง
แล้วก็มีเพื่อนผู้หวังดีคนหนึ่งจัดฝันให้เป็นจริงครับ
ให้คุณพ่อไปพบกับพี่ตูนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
เมื่อได้เจอกันคุณพ่อควักจดหมายออกมาฉบับหนึ่ง
ไม่ทราบว่าไปแอบพิมพ์มาตอนไหน
แต่ข้อความทั้งหมดนั้นคือความในใจของคุณพ่อ
ที่มีต่อสิ่งดีที่คุณตูนได้ทำ
ใจความทั้งหมดนั้นแสดงให้เห็นถึงทัศนคติของคุณพ่อ
จากการทำความดีเป็นคำสอนที่มีค่านะครับ
พี่ตูนได้นั่งลงข้างวิวแชร์ของพ่อ
และตั้งใจอ่านทุกถ้อยคำที่เรียบเรียงลงบนจดหมายฉบับนั้น
ส่วนคุณพ่อนั้นเขาบอกว่าไม่ต้องพูดเลยนะฮะ
กอดพี่ตูนน้ำตาก็ไหลออกมาครับ
แล้วก็เสียงเคลือไปตามสไตล์ของท่านนะฮะ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่คุณพ่อมีความสุขมากอีกวันหนึ่งของชีวิตจากนั้น ท่านก็มักจะพูดถึงพี่ตูนเสมอตอนที่คุณพ่อไม่สบาย
ก็ได้มีการส่งข่าวให้พี่ตูนทราบพอพี่ตูนทราบข่าวนะฮะก็มาทันทีเลยนะฮะพอพี่ตูนทราบว่าคุณพ่อเสียชีวิต
พี่ตูนก็เคลียร์คิวทุกอย่างแล้วก็มากราบศพของอาจารย์หมออาวุโสท่านนี้นะแล้วก็ข้อความที่คุณตูนเขียนไว้เขาบอกว่าพี่ตูนจะไม่มีวันลืมนะครับ
คนแปลกหน้าสองคนที่แชร์ทัศนคติร่วมกันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน
ตูนใช้เวลายืนมองที่บริเวณหน้าศพคุณพ่อเหมือนกำลังอธิษฐานอะไรบางอย่างครับ
และลูกก็บอกว่าไม่ว่าคุณตูนจะคุยอะไรกับพ่อก็ตาม
ลูกคนนี้เชื่อว่าคุณพ่อจะคอยอำนวยพรให้กับพี่ตูน
เหมือนลูกรักของท่านคนหนึ่งจากสวงสวรรค์
และคุณพ่อก็จะเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนเสมอไป
ไม่ว่าสิ่งที่พี่ตูนจะทำอะไรต่อไปจะท้าทายกว่าเดิมแค่ไหน
อีกหนึ่งเรื่องเล็กของวันนี้ที่จะทำให้คุณพ่อนั้นยิ้มและหลับสบายครับ
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องราวที่หลายคนได้อ่านแล้วก็ประทับใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เป็นคนที่เห็นความดีซึ่งกันและกัน
เจอกันครั้งเดียวแต่ว่าประทับใจมาก
คนดีสองคนมาเจอกันเขาเรียกว่าศีลเสมอกันเนี่ยนะครับ
ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนทำความดีกันต่อไปนะครับ ค่ะ